เรื่องนี้เป็นอาจารย์สาว

แต่ทำไมห้องอาจารย์มันเต็มไปด้วยขยะ
หลายคนเข้าไปนะแล้วตกใจเลยว่า

เขานอนตรงนี้ เขาเป็นที่นอนตรงนี้พี่พร เขาได้

ไม่น่าล่ะไม่มาเป็นปีแล้ว

บอกโอ้โหต้องกุมขมับต้องอุดจมูกเลย

อาจารย์เสาไม่ได้ค้างค่าเช่าอยู่สองเดือน
เขาเขียนข้อความว่าสงสารเจ้าของห้องเลยอยู่ไปได้ไง

ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นอาจารย์มแห่งหนึ่ง
นี่ค่ะทีนี้นักข่าวของเราไปที่หอพักนี้

เจอเจ้าของหอคุณป้าที่ถ่ายคลิปนี่แหละ
ปียพรมหาสิริพันธ์เนี่ยนะคะ
พาไปดูแล้วตอนไปดูเนี่ย
เป็นตอนที่พนักงานเก็บกวาดทำความสะอาดไว้แล้วนะ

ไปหมดแล้วกองขยะเหลือพวกแบบเฟอร์นิเจอร์ใหญ่
พวกตู้เสื้อผ้าทีวีตู้เย็นอะไรพวกนี้ค่ะ
แต่คุณดูสิมันแบบเก่าแล้วมันก็ดูโซมมากอะ
ฝุ่นฝนเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าตู้เย็นขึ้นรามีจิ้งจกตายอยู่ข้างในด้วยค่ะ
เห็นแบบนี้คุณป้าที่เป็นเจ้าของหอพักบอกนะ
ลูกค้ามาเช่าห้องอยู่ตั้งแต่ปี ห้าห้า
จนตอนนี้ปีหกห้า สิบปีแล้วคุณ
เรียนจบปโทมหาวิทยาลัยดังของขอนแก่นนะ
แล้วก็ไปสมัครเป็นอาจารย์คณะพยาบาลของมหาวิทยาลัยชื่อดังในมหาสารคาม โอ้โห
ดูประวัติการศึกษาประวัติการทำงานก็ดีดีไง
ทีนี้ช่วงปลายปีมาเริ่มค้างค่าเช่า
แต่ก็ยังทวงได้อยู่นะล่าสุดมีนักศึกษาใหม่จะมาเช่าห้อง
แต่ว่าทีนี้ห้องไม่พอก็เลยเอาทำยังไงดีล่ะติดต่อเจ้าของไงเออ
แล้วปรากฏว่าค้างจ่ายค่าเช่าอยู่สองเดือนก็ แปดพันแปดร้อย อันนี้ค่าเช่าที่ค้างอยู่
พยายามติดต่อนะจนติดต่อไม่ได้ตัดสินใจงัดห้องไปดูก็พังงะเลยแบบนี้ค่ะ
เป็นคลิปแรกที่ให้เราให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้คือเป็นคลิปตอนเปิดเข้าไปพังงะ
แต่นี่เป็นคลิปที่ทางเจ้าของหอพักเขาบอกว่าต้องเริ่มปฏิบัติการ
ปฏิบัติการในการเก็บกวาดห้องพักให้ครูสาว
คุณดูสินี่คลิปด้านขวามือคือคลิปเริ่มต้นเปิดเข้าไปพังงะเลย
ขยะเต็มห้อง คลิปด้านซ้ายมือหน้าจอเนี่ยเริ่มปฏิบัติการแล้วใช่
เหนื่อยใครล่ะเหนื่อยเจ้าของหอเหนื่อยแม่บ้าน
แล้วคิดดูนะเวลาเก็บกวาดนะเห็นไหมถุงดำเนี่ยใบใหญ่นะคุณใช้เก็บขยะเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าถุง
โอ้โหคุณทิ้งภาระไว้แบบนี้นะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะสอบถามไปยังเจ้าของหอพักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าคงไม่ให้อาจารย์คนนี้กลับมาพักแล้วล่ะ
โทรไปไลน์ไปก็ติดต่อไม่ได้ค่าเช่าก็ค้าง
ข้าวของก็เสียหายขยะก็เยอะ
ค่าเก็บขยะพี่ก็ต้องจ่ายแม่บ้านเขาเองนะครับ
ค่าเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่อีก หนึ่งหมื่น บาท

แล้วก็มีค่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์
เครื่องทำน้ำอุ่นทีวีโต๊ะตู้เสื้อผ้าและอื่น
รวมมูลค่าที่ต้องใช้รวมประมาณ สามหมื่น บาท
ซึ่งถ้าอาจารย์คนดังกล่าวนะฮะได้ฟังข่าว
แล้วรู้ว่าท่านเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ
ทิ้งอะไรไว้แบบนี้นะท่านสกปรกแบบนี้นะฮะ
ท่านสามารถติดต่อกลับมาได้นะ
ส่วนการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
ก็จริงเจ้าของหอบอกยังไม่อยากแจ้งความ
อยากให้ท่านอาจารย์คนนี้พูดคุยกันก่อน
มาหาทางออกร่วมกันจะชดใช้แค่ไหนก็ต้องบอกมา

เพราะว่าอันนี้ค่าทำความสะอาดค่าเสียหายมันสามหมื่น
วกกับค่าเช่าสองเดือนที่ค้างมันเท่าไหร่คุณ
ก็เป็นเงินอีก แปดพันแปดร้อย ก็เกือบ สี่หมื่น แล้วนะฮะเออนะฮะ
เจ้าของหอบอกว่าเคยเห็นแต่ในข่าว

คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับห้องที่ฉันให้เช่า
ใช่ค่ะแค่อ่านข่าวนี่คือกลิ่นก็โชยมาเลย